มีอุบัติเหตุที่ต้องเตือนกันไว้นะครับเรื่องของการเดินทางนะ

เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้เนี่ยในท้องที่ของสพบ้านกลางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
มีอุบัติเหตุรถหกล้อชนประสานงากับรถกระบะ
โอ้โหแล้วคนเสียชีวิตเนี่ยเก้าศพ ค่ะ
เสียชีวิตเก้าศพนี่ไม่น้อยนะฮะเยอะมากนะครับกับอุบัติเหตุรถชนกันเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายสิบสองสายชุมแพลมศักดิ์หมู่สิบตำบลปากช่อง
อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
เป็นรถหกล้อชนประสานงากับรถกระบะ
แล้วรถหกล้อเนี่ยไปพลิกคว่ำทับรถกระบะนะครับ
มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยเก้าศพนะครับเป็นคนงานที่มากับรถหกล้อ
เป็นบริษัทรับเหมาติดตั้งระบบไฟฟ้าหม้อแปลง
ตอนเสียชีวิตตอนแรกเนี่ยนะฮะที่ทราบชื่อนะครับ ห้าศพนะครับ
ที่เป็นคนงานของบริษัทที่มากับรถหกล้อนะครับคือนายบัณฑิตจันเทวาอายุสิบเก้าปี
นายอภิรัตอิ่มเต็มอายุสามสิบนายสมพงศ์หงทองอายุยี่สิบ
นายจิรายุสิงซอมอายุสิบหกปีเท่านั้นนะครับ
ก่อนที่นายเฉลิมพลบัวจูมอายุ สี่สิบสอง ปี คนงานอีกคนนึงจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหล่มสัก
แล้วก็ช่วงกลางดึกนะครับมีผู้เสียชีวิตอีกเป็นศพที่ห้านะครับ
คนงานคนอื่นที่มาด้วยกันในรถหกล้อก็มีบาดเจ็บอีกแปดคนนะครับ
อันนี้คือรถหกล้อนะเสียชีวิตไปห้าศพนะครับ
ส่วนอีกสี่ศพเสียชีวิตอยู่ในรถกระบะนะครับ
มีนางสำรวมกองพลอายุประมาณสี่สิบเป็นคนขับรถ
นางจำปาแทนธานีน้องสาวของนางสำรวนคนขับนะครับ
มีเด็กหญิงวัยสามขวบเด็กหญิงอายุแค่เก้าเดือนนะครับ
แล้วก็มีเด็กหญิงวัยสิบสองขวบอีกหนึ่งคนนะฮะที่รอดชีวิตได้
น้องอายุสิบสองขวบเด็กผู้หญิงเนี่ยคนนี้มากับรถกระบะนะครับ
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุตำรวจสอบสวนนายวิรสักจำปาพันธ์คนขับรถหกล้อนะครับ
ซึ่งเนี่ยฮะบาดเจ็บเล็กน้อยเขาให้การว่าเขาเพิ่งจะซ่อมรถมาหมาดเลย
กำลังขับรถพาคนงานสิบสามคนจากศรีสเกต
มุ่งหน้าจะเดินทางไปทำงานเดินสายไฟในพื้นที่เชียงราย
มาถึงแถวลมศักดิ์เพชรบูรณ์ก็ช่วงค่ำเมื่อวานนี้พอดี
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกจำลองตามคำให้การของเขานะครับ
เขาบอกว่าพอขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งลงเขา
เกิดเบรกแตกฮะทำให้บังคับรถไม่อยู่
ก่อนที่รถจะเสียหลักพุ่งชนรถกระบะที่วิ่งสวนทางมา
แล้วรถก็พลิกคว่ำแล้วพลิกไปทับรถกระบะ
ทำให้ผู้โดยสารในรถกระบะเสียชีวิตไปสี่ศพ
ส่วนผู้โดยสารที่มากับรถหกล้อของเขา
เสียชีวิตไปห้าศพนะครับแล้วก็บาดเจ็บสิบคนด้วยกัน
ไปพบกับพ่อตาของนางสำรวม
พ่อตาก็บอกว่าไม่คาดคิดเลยว่าเหตุการณ์นี้

โดยเฉพาะทางแม่ยายลูกชาย
ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ต้องเสียคนในครอบครัว
ไปถึงสี่คนแบบไม่ทันตั้งตัว
นายไกรวันญาติที่อยู่บ้านใกล้ใกล้กันนะคะ
พอรู้ข่าวว่ามีรถของการไฟฟ้า

ก่อนเกิดเหตุเขาสังเกตเห็นรถของการไฟฟ้า
จอดอยู่บริเวณหน้าร้านเป็นร้านค้าค่ะเป็นชั่วโมงนะ
สุดท้ายถึงจะมารู้ว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้น

ยังก็เต็มถนนเลยแล้วก็มาจอดอยู่ตรงนี้
ก็จอดไม่นานนะจอดไม่นานก็ลงไปแล้วลุงกลับมาพอกลับมาแล้วเขาบอกว่าเอ้า รถชนกันแล้วก็แล้ว
แล้วทีนี้ลุงก็ไม่รู้ก็นึกว่าธรรมดาเป็นกลางวัน

มันเลยเป็นหลั่นกับไพ่นี้หลั่นกับไพ่ขึ้นมาพอดี
ก็เลยตายไปสี่คนในพลิกอัพ
รถคันนี้รู้เลยเพราะว่ามันเป็นรถของไฟฟ้า
มันรถสีส้มเรารู้เลยเขาก็จะขึ้นมาบอกอะ
ว่ารถสีส้มก็มันก็เพิ่งลงไปไง
แล้วทีนี้รถหลานสะพ้ายก็สวนมาพอดีเลย

ตกใจย่างสุดเครียดแหละ
ให้ตัวเนี่ยจะโทรไปหามร่วมร่วมว่า
มันอย่างซื้อส่งรวมกองทองเสียชีวิตแล้ว
เขาโทรมาบอกเลยว่าเสียชีวิตแล้วใช่ไหมคะ
เขาโทรไปแล้ว เขารับโทรศัพท์ของ ผู้ตายนะ

แล้วทีนี้เหลือหลานแค่คนเดียวเราจะ
ยังไม่เจอ

เพราะว่าอยู่ในห้องไอซียู
ก็เลยมีแต่มูลูกสาวไปเข้าไปหา
ก็ว่ามันปลอดภัยแล้วล่ะ
มัน ถามมันว่าจำป๊าได้บ่
มันก็ว่าจำได้นึกหัว

มันกำมือปามแน่นเปี้ย
และอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่ารถกระบะมีเด็กเสียชีวิตสองคน
เด็กผู้หญิงสามขวบกับเด็กผู้หญิงเก้าเดือนเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับแม่ของเด็กหญิงวัยเก้าเดือน
ซึ่งก็บอกว่าเด็กหญิงวัยสามขวบกับลูกของเธอวัยเก้าเดือนเป็นหลานของนางสำรวม

ส่วนเด็กหญิงวัยสิบสองเป็นลูกสาวคนเดียวของนางสำรวม
ซึ่งปกติไปไหนมาไหนเนี่ยนางสำรวมจะพาไปด้วยตลอด
ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนในครอบครัวแล้วก็ลูกของเธอเอง
เด็กผู้หญิงอายุสิบสองขวบก็รอดชีวิตแต่ยังอยู่โรงพยาบาล
ครับ ไปกับย่าเขาเพราะว่าพวกหนูสองคนอะทำงานอยู่ที่กรุงเทพ เขาอยู่กรุงเทพนี่มาจากกรุงเทพเหรอเนี่ย ของหนูอะกลับมาหาลูกได้สามสี่วันแล้ว
กลับมาด้วยซ้ำ ใช่ค่ะแล้วคือเขาไม่ติดพ่อกับแม่เขาติดย่าเขา ปกติลูกอยู่กับย่าใช่ไหม ใช่ค่ะอยู่กับย่าอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตด้วยกัน เสียใจค่ะไม่เคยเห็นไม่เคยคาดคิดว่ามันจะเกิดกับ
ครอบครัวเราตั้งรับไม่ทัน
ฝั่งกระบะสี่ศพนะฮะส่วน
ฝั่งหกล้อเนี่ยเสียชีวิตห้าศพนะครับ
วันนี้ญาติยาดของคนงานที่เสียชีวิตก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ
ทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านนะครับ
ก็มีคนที่เขาเล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับ
บอกว่าหลังจากคนงานห้าศพที่เสียชีวิตไป
ก็เหลืออีกแปดนะครับที่ตอนนี้ยังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่
หนึ่งในแปดคือนายวีรพัฒน์โสดามุกอายุสิบเก้าปี
เป็นหลานแท้ของเขาที่ยังโคม่าอยู่
แพทย์บอกว่ามีอาการเลือดออกในสมอง
ตอนนี้หวังเพียงว่าจะมีปฏิหาร
ไม่อยากจะต้องสูญเสียชีวิตของหลานชายไปอีกคนหนึ่ง

เขาโทรมาบอกว่าบอกว่าหลานเสียแล้วนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาศพมามาอยู่เป็นเพื่อนแม่
แม่เป็นลมแล้วเขาว่างั้นก็เลยพากันรีบเข้าไปในบ้านนะคะ
ตอนนี้คงไม่มีใครอยากพูดนะช็อกกันทุกคนแหละ
ทั้งอยู่ทั้งอยู่ที่บ้านแล้วก็อยู่ที่นี่ด้วย
ถึงตอนนี้ยังคิดว่าน้องยังไม่เสียนะเพราะว่ายังไม่ถอดสาย
แต่ในใจทุกคนก็คิดว่าน้องคงไปแล้วล่ะ
คิดกันทุกคนเพื่อจะมีปฏิหารอย่างเขาว่ากันนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนเส้นเดียวกับเส้นสะพานห้วยตอง
หรือพื้นที่ที่เคยเกิดเหตุรถทัวร์พลิกคว่ำเมื่อปีห้าหกนะครับ
ตอนนั้นเสียชีวิตไปยี่สิบเก้าศพนะครับแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งศพ
ห่างกันแค่สองกิโลเมตรกับจุดที่เกิดเหตุเก้าศพเมื่อคืนนี้นะครับ
คนที่ อยู่ในพื้นที่หลายคนก็เชื่อว่านี่คือเรื่องของอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนนะ
คนในพื้นที่ก็มองว่าเอาอาถรรพ์ก็ส่วนหนึ่งแหละแต่อีกส่วนหนึ่งมันก็มาจากคนขับรถอะ
เพราะว่าแถวนี้มันเป็นทางลงเนินแบบนี้ต้องใช้เกียร์ต่ำเจ้าหน้าที่ก็มีป้ายแจ้งเตือน
แต่คนก็ยังฝ่าฝืนขับรถเร็วกันอยู่ตลอดนะครับก็เลยเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง
ส่วนนายวิรสักคนขับรถหกล้อนะฮะที่บอกว่าเพิ่งซ่อมรถมาหมาดเลย
อยู่ดีเบรกแตกเนี่ยนะ ตำรวจแจ้งข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและถึงแก่ความตายนะครับ
โทษก็คือจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
ส่วนการเยียวยาผู้บาดเจ็บแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตทางบริษัทรับเหมา ที่เป็นเจ้าของรถบรรทุกหกล้อ
แล้วก็ทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยก็จะเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาตรงนี้ให้นะครับ ค่ะ